ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
เขาก็ไปเล่นไฮโลที่บ้านเพื่อน
ปกติจะไปอย่างนี้ทุกคืนเมียบอกนะฮะแต่เช้าวันนี้ไม่ได้กลับบ้าน
แล้วสุดท้ายพบเป็นศพนะฮะอยู่ในร่องน้ำ
ในสภาพถูกยิงนะฮะ

ตำรวจก็เลยคาดว่าคงไม่ใช่การฆ่าชิงทรัพย์น่าจะมีปัญหากับใคร

นั่นไง นี่อ่านี่แหละครับมาเจอจักรยานยนต์เจอศพเมื่อช่วงเช้านะครับ
ท้องที่สพไซน้อยนะครับ
เสียชีวิตในร่องน้ำของคันนาในพื้นที่หมู่สี่ตำบลราชนิยมอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
เป็นทุ่งนาริมถนนเจริญพัฒนา
จักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายบุญส่งม่วงรีอายุสี่สิบสามปีนะครับ
เสียชีวิตในสภาพ ตัวเนี่ยจมน้ำ ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น นะ แล้วเลือดไหลออกจากศีรษะเนี่ยเยอะเลยนะ
ตามร่างกายเนี่ยมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนเนี่ย
ลักษณะเป็นรูกระสุนอยู่เก้าแผลด้วยกันนะครับ
มีที่ท้องซ้ายสี่นัดนะฮะแขนซ้ายทะลุหนึ่งนัดเลยนะฮะ
หน้าผากอีกหนึ่งนัดหลังกกหูขวาอีกหนึ่งนัดต้นขาซ้ายอีกหนึ่งนัด
แล้วก็แผ่นหลังอีกหนึ่งนัดนะครับ
มีปืนนะฮะพร้อมกับกระสุนอีกสิบสี่นัด ที่เอวด้านขวาของผู้ตายนะฮะ
ที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุมีเงินสดห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยบาท
แล้วก็มีปลอกกระสุนขนาดสิบเอ็ดมมเก้ามมอีกสามปลอกนะฮะ
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทองคำของผู้ตายก็ยังอยู่ ค่ะ
เงินสดห้าหมื่นกว่าบาทก็ยังอยู่
นี่ปลอกกระสุนนะฮะ ค่ะโอ้นี่สร้อยยังคาคออยู่เลยค่ะ
คือถ้าจะฆ่าชิงทรัพย์มันก็ต้องเอาไปหมดใช่ไหมนี่เห็นไหมฮะ
ผู้ชมครับหลังจากที่ครอบครัวของนายบุญส่งรู้ข่าว
เมื่อช่วงเช้านะครับก็มาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
แน่นอนแล้วครับทั้งลูกทั้งเมีย
คือลูกนี่ไปโรงเรียนเนี่ยฮะยังไม่ทัน เข้าโรงเรียนเลยต้องมา ดูร่างพ่อตรงนี้ฮะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุจากทางตำรวจ ไปดีนะมึงมาบอกด้วยว่าใครทำ อ่า
พี่น้องนะฮะบางคนถึงขั้นบอกกับศพนะครับบอกให้มาบอกด้วยว่าใครทำ
ทุกผู้ชมครับ ภรรยาของผู้ตายนะฮะ
บอกกับคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็ไม่รู้ว่าสามีเนี่ยออกจากบ้านไปตอนกี่โมง

เพื่อจะแจ้งให้รู้ว่าไปเล่นไฮโลอยู่ที่บ้านเพื่อน
บ้านเพื่อนอยู่ที่พื้นที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ขวามือคือคุณบุญส่งที่เสียชีวิตนะครับ
เป็นชาวอำเภอลาดบัวหลวงพระนครศรีอยุธยานะฮะ
พอส่งภาพมาให้ดูนะครับ
แชทมาให้ดูว่าเล่นไฮโลอยู่บ้านเพื่อนเธอก็ไม่ได้ถามอะไรมาก
เพราะปกติสามีเนี่ยจะออกไปเล่นไฮโลบ้านเพื่อนบ่อย
ไปกลางคืนแล้วจะถึงบ้านช่วงตีห้าครึ่ง
นี่เห็นไหมเขาส่งแชทไลน์มาเห็นไหมฮะ
ตีห้าสี่สิบหกแล้วนะอันนี้ช่วงเช้ามืดแล้วแต่ความ
ส่งมาตอนเที่ยงคืนก่อนส่งให้รู้ว่าอยู่บ้านเพื่อนไปเล่นไฮโล
แล้วปกติสามีจะกลับเข้าบ้านตอนช่วงสักตีห้าครึ่ง
พอมาถึงบ้านเช้ามืดเนี่ยจะมาปลุกลูกให้ตื่นแต่งตัวไปโรงเรียน
จะเป็นอย่างเงี้เวลาออกไปเล่นไฮโลแต่เมื่อคืนนี้นะฮะ
ช่วงเช้ามืดเนี่ยตีห้าสี่สิบหกนาที
บอกว่าเธอเนี่ยปลุกลูกตื่นแล้วนะ สามีก็ตอบกลับมา
ว่าโอเค อ่านี่เคนี่เห็นไหม เธอก็อือ
แล้วถามว่ารวยเปล่า นี่นะฮะ
บุญส่งก็ถ่ายรูปวงไฮโล
กลับมาให้ดู พร้อมกับบอกเมียว่า เสียนิดหน่อย นี่นะ
ภรรยาก็เลยถามว่ารอวงเลิกใช่ไหมถึงจะเข้าบ้าน สามีบอก
นี่คือข้อความสุดท้ายที่สามีเนี่ยตอบกลับมาหาเธอ นี่แล้ว
เห็นภาพไหมฮะเนี่ยพอสามีบอกอือเธอก็เคร แล้วก็ ส่งรูป ไปให้สามีดู
ไลน์นะเนี่ยเธอก็ส่งรูปไปให้ลูกสาวให้ให้สามีดูช่วงหกโมง
ครึ่งเพราะสามียังไม่กลับบ้านเลย ตอนที่ลูกเนี่ยหลับอยู่ในรถ
นะครับเพื่อจะบอกสามีว่าเธอกำลังส่งลูกไปโรงเรียนแล้วนะ
แต่สามีก็ไม่ตอบ ไม่อ่านไม่ตอบ จนกระทั่งมารู้ข่าวอีกทีก็คือเขา
แจ้งข่าวว่าสามีเธอถูกยิงเสียชีวิตเธอบอกว่าจนตอนนี้ยัง
ไม่รู้เลยนะฮะว่าสามีเนี่ยถูกใครทำร้ายถูกยิงตายเพราะอะไร
เพราะสามีไม่เคยมีปัญหากับใครวันวันเนี่ยอยู่บ้านเลี้ยงไก่อ่า
ส่วนปืนที่เจอในตัวสามีเธอก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้สามีไม่เคยพกปืนเพิ่งมาพกเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
ไม่รู้ว่าเอามาแบบจากไหนอะไรยังไง หรือสามีอาจจะรู้ว่ามีคนแอบปองร้าย ค่ะ
เลยต้องพกปืนติดตัว ซึ่งสามีเนี่ยไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
ไม่รู้เลยไม่รู้รายละเอียดอะไรเลย ว่าไปทะเลาะอะไรกับใครหรือเปล่าแต่
แต่กับในวงคือรักกันทุกคนพวกพักพวกที่ไปเล่นด้วยกันรักกันทุกคน
แสดงว่าเราตัดในเรื่องของวงตัดตัดไม่ไม่ติดใจเลย
อืมส่วนในเรื่องของ เรื่องอื่นอะไม่รู้พี่ไม่รู้ไง
เรื่องสีเทาเขามีไหมครับ พี่ไม่ไม่รู้นะพี่ไม่เขาไม่เคยเล่าอะไรให้พี่ฟังเลย
ท่านผู้ชมครับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะฮะคุณนุกูลหนูสมจิตบอกว่า
หลังได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านเมื่อเช้าก็รีบขี่รถมาดู
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า
อาจจะจักรยานยนต์เสียหลัก ตกนี่ฮะร่องน้ำข้างคันนา
เพราะว่าถนนแถวนี้เนี่ยมันขลุขระนะครับเกิดอุบัติเหตุบ่อย
แต่พอเจ้าหน้าที่นำศพขึ้นมาดูเนี่ยพบว่าถูกยิง
อ่าก็แปลกใจอยู่เหมือนกันเพราะนี่คือครั้งแรกที่ถนนเส้นนี้มีคนถูกยิงตาย
ถนนเส้นนี้ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีใครถูกยิงตายไม่เคยมีการฆ่ากันตายนะฮะ
แต่จะมีคนมาลองปืนบ่อยส่วนใหญ่เป็นแก๊งวัยรุ่นหรือไม่พวกที่มายิงนกเพื่อจะเอาไปทำอาหาร
โดยปกติแล้วก็จะมีนะครับมีพวกวัยรุ่นมาลองอาวุธปืนกันอะไรกันก็ได้ยินอยู่บ่อย
แต่ก็ไม่เคยเกิดเหตุอะไร
แต่ถ้าจะโดนกระสุนปืนลูกหลงจากคนที่มาลองปืนหรือว่ายิงนกมันก็ไม่ควรจะพลุนขนาดนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ทุกผู้ชมครับเราก็ตรวจสอบเส้นทางจุดเกิดเหตุนะครับ
ไม่มีไฟส่องสว่างตามเส้นทางนะฮะ

ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับในจุดแถวนี้
แต่ถ้าห่างออกไปสักเกือบสองกิโลเมตรใกล้กับวัดราชนิยมเนี่ย

คุณจิรายุทธ์ก็ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเช้าวันนี้นะฮะ
เวลาในกล้องนี่คือเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีแต่มันเร็วกว่าเวลาจริง ค่ะ
เร็วกว่าเวลาจริงสี่สิบกว่านาทีเกือบห้าสิบนาทีอะ
เวลาจริงคือหกนาฬิกาสามสิบสี่นาที
จะเห็นว่าผู้ตายคือนายบุญส่งเนี่ยขี่จักรยานยนต์ด้วยความเร็ว
ตรงนี้คือขี่ออกจากบ้านเพื่อนนะฮะที่ไปเล่นไฮโล
จากนั้นมีกล้องอีกตัวหนึ่งหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีผ่านไปนาทีเดียว
นี่ฮะจักรยานยนต์ของผู้ตายก็ขี่ผ่านไปด้วยความเร็ว
คือมุ่งหน้าจะกลับบ้านที่อำเภอลาดบัวหลวงพระนครศรีธุยา
ผ่านหน้าวัดราชนิยม แล้วต้องเลี้ยวซ้าย
ซึ่งจะเป็นจุดเกิดจุดที่ไปเจอศพ จุดที่เกิดเหตุนะครับ
สพไซน้อยก็มาไล่ตรวจสอบนะครับว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย
มันต้องสืบสวนแล้วล่ะฮะสืบสวนสอบสวนมันเกิดอะไรขึ้น
มันก็ต้องเริ่มจากจุดเกิดจุดเริ่มต้นก่อนเลยใช่ไหม
นี่ฮะก่อนอื่นทางเพื่อนเพื่อนของผู้ตายเขาก็
เขาก็ต้องบอกก่อนเขาก็เคลียร์ก่อน ผมไม่ได้เปิดบ่อนกันนะ ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วยังไงนะคะ ก็เป็นวงไฮโลแบบเพื่อน
เล่นกันแบบเพื่อนในกลุ่มเพื่อนสนิท อ่าตั้งวงกันขึ้นมาเฉยเหมือนตั้งวงกินเหล้าแบบนั้น
ไม่ได้เปิดบ่อนไม่ใช่บ่อนวิ่งไม่ได้ลักลอบเปิดบ่อนอะไรทั้งสิ้น
เล่นกันสนุกสนุก กี่บาทคะขำๆน่ะ ขำ ไม่รู้แต่ผู้ตายนี่มีติดตัวห้าหมื่นกว่าบาท
ขำแรงเหมือนกันเนอะ เมื่อคืนนี้ตกลงมาเล่นกันตามปกติ
แล้วก็ตกลงกันว่าจะเลิกตอนหกโมงครึ่ง ระหว่างที่เล่นกันไม่มีการทะเลาะอะไรกันเลย
โมงครึ่งก็แยกย้าย ปิดวง ผู้ตายเนี่ยรีบออกไปคนแรกเขาบอกเขาต้องรีบไปหาลูก
มารู้ข่าวอีกทีก็คือนี่แหละฮะถูกยิงเสียชีวิต
คนแรกเลย ผมก็ทยอยออกกันไป ไม่มีทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน เป็นที่รักของเพื่อนๆไม่มีปัญหา
เป็นคนอัธยาศัยดี พูดจาหัวเราะเฮฮา
ไม่ถือสาใครทั้งสิ้นเพื่อนฝูงรัก
ปัญหานี้ผมว่าคงปัญหาเรื่องส่วนตัว

ตำรวจบอกว่า เบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่าไม่ใช่การฆ่าชิงทรัพย์นะครับ
เพราะทรัพย์สินเงินทองในตัวผู้ตายอยู่ครบนะครับ
ตอนนี้มุ่งไปที่ปมความขัดแย้งส่วนตัวนะฮะ
แต่จะขัดแย้งกับใครกลุ่มไหนอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปสืบสวนหาสาเหตุต่อนะครับ
แต่จากการเช็คประวัติของนายบุญส่งผู้ตายพบว่าปีห้าเก้านะฮะ
เคยมีคดีในพื้นที่ภูทรภาคหนึ่งนะครับ
ถูกจับข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย
ซึ่งตอนที่ถูกจับตอนนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่าโอ้โหเป็นเอเย่นรายใหญ่
เป็นนักค้ายาเสพติดในพื้นที่สามจังหวัด
ปฐุมธานีนนทบุรีแล้วก็พระนครศรีธุยา

แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่มาถูกยิงเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้านะฮะ